ที่โรงเจหลายๆจังหวัดไปแล้วเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูต่อเนื่องเลยเป็นบรรยากาศโรงเจที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะคะเขาอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของเจ้าพ่อกวนอู
แล้วก็เจ้าแม่กวนอิ่มไปอารวาสอยู่ในศาลเจ้า
ทีนี้นะคะแล้วก็มีการขู่ด้วยนะว่าจะมีการแสดงอิทธิฤทธิ์
แต่พอตำรวจเนี่ยนะคะขู่ว่าจะจับตัวไปโรงพัก
เจ้าเนี่ยออกจากร่างทันทีเลยดูเหตุการณ์กันหน่อยเลยค่ะ
วัดได้เลยแล้วถ่ายรูปลงไปเลย ดูบารมีซิว่าใคร ครับ
วันนี้หวยออกอะไรแม่คุณเนี่ย กูไม่เล่นหวย
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าน่าจะกำลังประทับร่างอยู่
แล้วบังเอิญผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์พอดี

เป็นเหตุการณ์ร่างทรงอารวาสครั้งนี้
เกิดขึ้นในบริเวณศาล พระแม่เฮียงเต็กเนี๊ยว
อยู่ในอำเภอเมืองชนบุรีเมื่อช่วงเย็นหวานนี้
โดยผู้อ้างตัวเป็นร่างทรงรายนี้อายุห้าสิบเอ็ดปี

อ้างว่าจะเข้าทรงร่างเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่กวนอิม
พร้อมทั้งจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดู
เข้าไประงับเหตุ ซึ่งเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยมา
ก็พยายามพูดจาหวานล้อมและจะนำตัวร่างทรงไปที่โรงพัก
เพื่อให้สงบสติอารมณ์แต่ร่างทรงก็ไม่ยินยอม
ทั้งยังแสดงท่าทีก้าวร้าวและจะเข้าไปทำร้ายชาวบ้าน
มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม กระทั่งสบจังหวะ
ตำรวจจึงเข้าชาร์จร่างทรงแล้วก็อุ้มขึ้นรถตำรวจ
นำกลับไปที่โรงพักค่ะแต่ปรากฏว่าช่วงที่ตำรวจเข้าชาร์จตัว
จับกลุ่มร่างทรงก็บอกว่าร่างเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่กวนอิม
ออกจากร่างของเธอไปแล้ว ทันทีเลยค่ะ อ้าว
ทันทีที่เจอตำรวจ ค่ะ ออกไปแล้ว
ด้านนางสาวอาลีเชียวประสิทธิ์ประธานที่ปรึกษากิติมศักดิ์
มูลนิธิรัศมีมณีรัฐซึ่งเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเนี่ยนะคะ
จังหวะที่ตำรวจอุ้มขึ้นไปเนี่ยนะ เนี่ยนะคะร่างทรงรายนี้เขาบอกว่า
เข้ามาที่สารเจ้าตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
โอ้โหเนี่ยอุ้มขึ้นไปเนี่ยอุ้มขึ้นแบบนี้นะคะทุลักทุเลอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่มีใครรู้จักร่างทรงรายนี้มาก่อนเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ได้เข้าไปกินอาหารเจในโรงครัว
จากนั้นเนี่ยอ้างว่าเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
จากนั้นอ้างว่าจะเข้าส่งร่างเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่กวนอิม
หากไม่นำชุดขาวมาใส่ให้จะเกิดภัยพิบัติ
แล้วก็แสดงอาการฉุนเฉียวจะหยิบพานมาคว่างใส่เธออีก
เธอก็เลยต้องรีบขอความช่วยเหลือจากตำรวจตามภาพนี่แหละค่ะ